เมื่อวานนี้นะคะเราได้รับแจ้งข่าวเศร้า

การเสียชีวิตของคุณพ่อของพี่สองพาราดอกนะคะ
ซึ่งหลายคนทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ

คุณพ่อของพี่สองเนี่ยใช้วิธีการ
จุดเตาถ่านแล้วก็รมตัวเองเสียชีวิตนะคะ

เมื่อประมาณสิบหกนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ

ที่สาราสองสุนทรานุปธรรม
วัดแจ้งสิริสัมพันธ์อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ก็ได้มีการจัดพิธีรดน้ำศพ

อายุเจ็ดสิบปีก็คือคุณพ่อของพี่สอง

โดยมีบรรดาญาติสนิทแล้วก็บุคคลที่รู้จัก

เดินทางมาร่วมแสดงความไว้อะไร
มารดน้ำศพกันเยอะแยะมากมาย
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจค่ะ

ให้ผู้สื่อข่าวรออยู่ด้านนอก

สวดอภิษฐรรมศพคุณพ่อสมพงศ์
ก็จะมีการสวดเป็นเวลาห้าคืนด้วยกัน

จนถึงวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์เวลาสิบเก้านาฬิกา

ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้

บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจ